คุณผู้ชมครับโดยทั่วไปแล้วทุกคนคงอยากจะได้ของที่ดีที่สุด
และราคาเนี่ยเหมาะสมที่สุดในครอบครองนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง

แต่ว่าบังเอิญว่าไปต้องตาต้องใจสินค้าชนิดเดียวกัน
ชิ้นเดียวกันก็เลยยื้อแย่งกันไปกันมา แล้วก็มีการต่อล้อต่อเถียงปะทะคารมกันนะครับ สุดท้ายพนักงานในร้านต้องมาห้ามทับบอกว่า
ครับ สินค้าแบบนี้ยังมีอยู่อีก เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กันครับ 这是我的，这个我要的，阿姨，阿姨，这是我的，我放这里，我放我拿就是我的，你不要拿就是我的，拿来过拿过来。 เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็หยิบกันไปหยิบกันมาคือต่างคนก็ต่าง
จะอยากจะซื้อสินค้าชนิดนี้นะครับดุเดือดครับเหตุการณ์นักท่องเที่ยว
ชาวจีนกำลังแย่งสินค้าภายในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนเสื้อสีขาวถือตระก้า
ซึ่งในนั้นเป็นสินค้าชนิดหนึ่งนะครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นสินค้าอะไร
จากนั้นมีชาวจีนอีกคนหนึ่งที่มากับแฟนใส่เสื้อสีดำ
ตรงเข้ามาแย่งสินค้าที่อยู่ในตระก้าครับแล้วก็ยื้อยุดฉุดกระชากกันไปกันมา
พร้อมกับถกเถียงกันสลับไปมานะครับ จากนั้นต้องมีพนักงานครับ
เป็นตัวกลางของทางร้านเนี่ยเข้ามาห้ามทับบอกว่าสินค้ายังมีอีกใจเย็นๆใจเย็นๆ
ทำให้สองฝ่ายเนี่ยก็หยุดการปะทะคารมแต่คลื่นไม่ได้สงบเพียงเท่านั้นนะครับ
สุดท้ายผู้หญิงที่มากับแฟนนุ่มเนี่ยก็จัดการคว่ำตระก้าซะเลย
เพื่อระบายแค้นก่อนจะแยกย้ายกันไปนะครับไหนก็ไม่ได้ของชิ้นนี้แล้ว

คลิปนี้ครับถูกโพสต์โดยคุณธนบูลเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ถูกแชร์ผ่านทางเพจต่างหลายต่อหลายเพจ
จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่า ในมุมหนึ่งอยากรู้เหลือเกินว่าสินค้าที่แย่งกันอยู่นั้นเนี่ยคืออะไร
ถ้าหากเฉลยออกมาน่าจะเป็นสินค้าขายดีอย่างแน่นอน
ชาวเน็ตบางส่วนนะครับก็สืบเสาะกันและเดาว่าอาจจะเป็นครีมทาผิว
ขณะที่บางคนก็มองว่าจากเหตุการณ์นี้ทุกคนควรจะรักษากติกาในสังคมการอยู่ร่วมกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องมารยาทและการให้เกียรติกัน ต้องยึดถือปฏิบัติกันให้มากๆนะครับ
นี่นะฮะความวุ่นวายที่เกิดขึ้น